เอาละค่ะมาดูเรื่องของละครกันบ้าง
เป็นกลุ่มละครมรดกใหม่นะคะ
เล่นละครเปิดหมวกหารายได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ

โดยช่วงนี้ละครที่กลุ่มนี้เขาเล่นกัน
เป็นละครเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่เก้าค่ะ

บ้านเรียนละครมรดกใหม่ค่ะ
เล่นละครเล่นดนตรีเปิดหมวก
ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองอ่างทอง
หารายได้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่าอาหารและอุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะ
นางสาวสิริวัลสืบวงรุ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
ครูจิตอาสาผู้สอนเล่าว่า
บ้านเรียนละครมรดกใหม่อยู่ที่ตำบลคลองหก
อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนี่เองนะคะ
มีนักเรียน ยี่สิบแปด คนและครูอีก สี่ คน
นอกจากเล่นดนตรีเปิดหมวกแล้ว

บูรณาการศึกษาตามโรงเรียนทั่วไป
เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้
และเข้าใจเนื้อหาสาระของบทเรียนได้ง่ายขึ้น
โดยเฉพาะละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง
อีเหนาและพระอภัยมณีค่ะ
ช่วงนี้ละครที่กลุ่มบ้านเรียนละครมรดกใหม่เขาเล่นกัน
ก็คือเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งมีชื่อเรื่องว่า ถนนสายกลับบ้านเป็นที่พึ่งของตนเองค่ะ
ก็เป็นกลุ่มเยาวชนที่เขารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็เรียนละครเรียนละครไม่ได้เน้นเรื่องของการละคร
แต่ละครต่างทำให้เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น